พาไปดูอีกหนึ่งปรากฏการณ์ความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ
หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น
ถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะไปดูพระอาทิตย์ฉายแสงลอดประตูหอคำหลวงค่ะ
ขึ้นเหนือไปกันเลยนะคะที่หอคำหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

เหมือนกับใช้เป็นสถานที่ในการ ถ่ายละครนะ ถ่าย ถูกต้อง
ต่อนยอนตะตอนยอน

ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวชมที่นี่
ไปที่ประตูหอคำหลวงกันเยอะเลย
เพื่อที่จะไปรอเฝ้าชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า
ลอดผ่านบริเวณช่องประตูหอคำหลวง
ในอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่
มากันเยอะมากเลยโดยเฉพาะช่วงนี้

เพราะว่าเราจะได้ชมแบบนี้เฉพาะช่วงเดือนธันวาคมนี้เท่านั้น
โดยพระอาทิตย์จะเคลื่อนลงต่ำผ่านช่องประตูด้านข้างตรงกลางทั้งสอง
จากประตูทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วทะลุช่องประตูทางทิศตะวันออกพร้อมกันครับ
ในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือ สี่โมงครึ่ง
และจะใช้เวลาเคลื่อนมาอยู่ตรงกลางประตูพอดีเนี่ยเวลาประมาณห้าโมงเย็น
จากนั้นแสงอาทิตย์จะเคลื่อนผ่านช่องประตูและลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตก
คุณมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง เท่านั้นที่ จะได้ชมความสวยงามแบบนี้ อ๋ อ ครับ
ซึ่งช่วงที่พระอาทิตย์เคลื่อนผ่านช่องประตูแสงอาทิตย์จะสาดส่องลอดช่องประตู
เมตรและแสงจะขยายกว้างขึ้นเมื่ออยู่ตรงกลางประตู
ครับ ทำให้เนี่ยค่ะมีบรรดานักท่องเที่ยวมารอถ่ายภาพตอนพระอาทิตย์สาดแสงลงมา
ยิ่งมีนักท่องเที่ยวไปยืนตรงช่องประตูนะ
พอถ่ายภาพออกมามันจะเห็นยังไงรู้ไหม เป็นเงาอะเป็นเงาตรงช่องประตู ยังไง
นี่แบบนี้มันเหมือนมีออร่า น้องใบตอง มันสวยมากเลยนะคะ
สำหรับปรากฏการณ์พระอาทิตย์ลอดประตูหอคำหลวง
เพราะว่าหลังจากนี้นะคะพระอาทิตย์ตกดิน

ก่อนวันที่ สิบ ธันวาคม อยากให้แวะเวียนกันไปนะคะ
ไม่อยากให้พลาดชมกันเลยนะคะไปกันได้ที่
หอคำหลวง อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ไปชมความสวยงามกันได้ย้ำอีกครั้ง
ถึงแค่วันที่สิบธันวาคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะอะ